หวัดดีหวัดดีง่ายๆสบายๆ เพราะว่าเห็นมีแต่คนรูปหล่ออยู่บนเวทีอยู่ในจอ

การเสริมความหล่อมันต้องมีอารมณ์ของ หน้า

อารมณ์นี้นะครับ คือสี

เช้าแบบนี้ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
บรรยากาศแบบนี้นะครับเริ่มเข้าแล้วนะครับสู่สงกรานต์

จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
จากวันนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่
ตัดผมไปแต่สงสัยว่าเข้าผิดร้านหรือเปล่านี่
แม่คุณพี่ครับหยอดครีมลงไป
ทำดีทำดีขยี้แรง
แล้วนั่งต่อต่อแล้วตบตบตบ
ตัดผมอย่างรุนแรงเหลือเกินเจ็บนะขอบอก

ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมจากชาวบ้านในแดนใต้
ตัวตะลุงก็น่ารักส่วนคนภาคภาคคนเดียวสุดยอดจริงครับ
ดูบรรยากาศแม่สนุกจริง
เรามาดูการเจริญเติบโตของตัวหนอนตั้งแต่ออกจากไข่

จนเป็นนอนตัวใหญ่เกิดขึ้นโต
จนกลายเป็นผีเสื้อโอ้สวยงามจริง
มาดูหนูน้อยนักมายกลที่เล่นการเปลี่ยนไข่
ชนิดที่คนแก่ต้องมารุมดูมาทายมาร่วมด้วยเช่นกัน
คนแก่งงแล้วครับงงงงและชื่นชมแม่เก่งจริงๆเด็กน้อย
สุดยอดล่ะครับถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ สบาย
สบายนะครับสีสันข่าวเช้าตู่ไทยรัฐนะครับ
จำเช้าๆแบบนี้ สิบสอง เมษายน สองพันห้า
หมดเวลากับทิศเป้แล้วครับเจอกันนะครับสงกรานต์บ้านนานะครับ
ภูเวียงขอนแก่นครับเจอกันครับวันนี้สวัสดีครับ